คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ที่เบลเยี่ยมกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่มีการออกมาตรการรัดเข็มขัดออกมา

เพราะว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ย

หลังจากนั้นมีการเดินประท้วงกันค่ะ
สุดท้ายต้องมีการสลายการชุมนุมสลายการประท้วง
ของกลุ่มสหภาพแรงงานแล้วก็ผู้สนับสนุนหลายหมื่นคนเลยทีเดียว
เมื่อวานนี้ค่ะที่กรุงบราเซลก็เกิดการประทะกันระหว่างกลุ่มผู้ประท้วงหลายหมื่นคน

ที่มีการนำรถน้ำมาฉีดสลายการชุมนุม
ซึ่งผู้ชุมนุมมีมากกว่า แปดหมื่น คน
ส่วนใหญ่มาจากสหภาพแรงงานที่แสดงความไม่พอใจ
ต่อการที่รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีชาลส์มิเชล
เสนอมาตรการรัดเข็มขัดต่างๆที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนค่ะ

คว่างปลาก้อนหินท่อนไม้เหล็ก
มีการจุดประทัดโยนใส่ตำรวจด้วย
นอกจากนี้ก็พยายามปีนข้ามแผงกั้นของตำรวจ
บางคนถึงขั้นจุดไฟเผาป้ายโฆษณาต่างๆเลยนะคะ

ตำรวจเองก็ดีผู้ประท้วงเองก็ดี

ด้านตำรวจจับตัวผู้ประท้วงไปอย่างน้อยสิบคนด้วยกัน

เขาได้นัดสนับสนุนกลุ่มต่างออกมาประท้วงกันนะคะ

ว่าจะมีการใช้มาตรการรัดเข็มขัด

ขึ้นไปเป็น สี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์
และจะมีการขยายอายุเกษียณจาก หกสิบ เป็น หกสิบเจ็ด ด้วย
ผู้ประท้วงบอกว่ารับไม่ได้จริงกับแผนที่จะมีการตัดเงินกองทุนบำเน็ตบำนาน
ที่จะมีการลดงบประมาณที่จะนำไปใช้ด้านการศึกษาและบริการประชาชน
ทั้งๆที่ตอนนี้ปัญหาคนว่างงานในเบลเยียมก็มีมากพออยู่แล้วค่ะ
ด้านผู้แทนสาภาพแรงงานก็เปิดเผยนะคะว่า
ในส่วนของนโยบายตลาดเสรีของรัฐบาลในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีผลการศึกษาพบว่าทำให้ครอบครัวชาวเบลเยียมได้รับผลกระทบเดือนละเกือบ สี่พัน บาทค่ะ
ส่วนที่รัฐบาลเคยสัญญาว่าจะสร้างงานจะสร้างรายได้ให้กับประชาชนก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงด้วย